วิหารหลวงพ่อทองซึ่งชาวบ้านเนี่ยเลื่อมใสศรัทธามากโดยเฉพาะคนที่แบบอยากจะไม่เกณฑ์ทหารไม่ไปเกณฑ์ทหารแบบ นี้นะ เขาว่ากันว่านะที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากแล้วคุณคะพอไปถึงเจออะไรรู้ไหม คนต่อยกัน อืม เออ อะไร
ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งต่อยไปยิ้มไปต่อยไปหมอนแล้วมีคนชักเอ้ยเธอไม่ได้ชักเขาแค่ชบช็อกกันเบาเป็น

อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง อย่างที่เราเห็นเนี่ย ครับ
ชาวบ้านนะส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิงอะค่ะ
ชกมวยจับคู่กันต่อยกันตะมุตะมิน่ารักแบบนี้
เพราะนี่คือการแก้บนของชาวบ้านที่ทำเป็นประเพณีตามความเชื่อ
แล้วเขาก็สืบทอดกันมาแบบนี้ยาวนานนะว่ากันว่าถ้าใครนะ
บนบานสารกล่าวต่อหลวงพ่อทองและประสบความสำเร็จต้องมาแก้บนด้วยวิธีนี้
อะไปถามกรรมการวัดคุณยายอุบลศรีสะอาดค่ะ
คุณยายอุบลเนี่ยบอกว่าหลวงพ่อทองนะศักดิ์สิทธิ์มาก
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาวบ้านโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงาน
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บเรื่องสุขภาพแข็งแรง
รวมถึงเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
ใครไม่อยากเป็นทหารนี่นะมาบนบานที่นี่ได้เลย
แล้วถ้าหากว่าสมหวังเนี่ยต้องมาแก้บนกันที่บริเวณนี้หน้าวิหาร
ก็คือให้บอกกับทางกรรมการวัดเลยว่าต้องการมวยหญิง เท่านั้นแหละค่ะ อ่า จัดให้
นักมวยหญิงจับคู่มาปะทะตุ๊กติ๊งตุ้งเน่งตุ้งเหน่งกันเลย
แต่ก่อนที่จะมีการแก้บนต้องไหว้ครูก่อน
รำไหว้ครูก็จะมีวงปีภาษนะ
มีปี่มีกลองยาวมาบันเลงให้ก่อนที่จะชกมวย

ซึ่งก็จะมีกรรมการวัดนี่แหละเป็นคนภาคมวยด้วยนะ
กรรมการวัดเหรอ เรียกได้ว่ามวยศึกนี้มี กรรมการจริงๆด้วยภาคมวยให้ด้วย เออ
ถูกต้องเลยค่ะแล้วก็มีการให้สัญญาณด้วยการเป่านกหวีด
ในการเริ่มแต่ละยกอ้าวเอาแล้ว
เดี๋ยวนะเขาไม่ตีละครั้งเหรอมวย
ก็เป็นการผสมผสานกันระหว่างการแข่งกีฬาพื้นบ้านอย่างชักเกยอร์
นี่เนี่ยได้ได้ได้ ฟุตบอลฟุตมวย
มี อัปเปอร์ คัตโอ้โห ฮุกซ้ายฮุกขวา เออ เอาเอา ค่ะต่อยกันแบบนี้โอ้
แทงเข่าด้วยเหรอ ทุกหมัดทุกแบบวิถีทำหมดเลย
นะเป็นการแก้บนตามความเชื่อแต่ว่าส่วนใหญ่ก็สนุกสนานกัน
มีคำถามว่าว่าเขาจะพากคนไหนก่อนคะคู่ไหนก่อน

มันยังไม่หมา เออยังพักผ่อนยังไม่เต็มที่
แต่เอาล่ะใครนะที่มีโอกาสแวะเวียนไปอ่างทองลองดู